เพราะว่าที่ริมตลิ่งที่แม่น้ำโขง

ที่หมู่สี่นะฮะบ้านโพทอง

ลอยมาติดริมตลิ่งอยู่

วันนี้เห็นความผิดปกติ

แล้วก็ลองลากขึ้นมานะฮะ ค่ะ

พบว่ามีศพของผู้หญิง

นี่สพธาตุพนมก็มาตรวจสอบนะครับ

เป็นกระเป๋าเดินทางสีดำ

แล้วมาติดอยู่ที่ริมตลิ่งแถวแพร่จอดเรือ

มีศพของหญิงสาวคนหนึ่ง
ลักษณะบวมอืดแล้ว

อายุประมาณสี่สิบปี

ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร

ด้วยถุงดำทั้งตัวนะฮะ

คล้ายการถูกทุบด้วยของแข็ง

ตัวงอก้มหน้าคุดคุ

เชื่อว่าคนที่ก่อเหตุต้องการถ่วงนะฮะ

แต่กระเป๋าเนี่ยลอยนะฮะลอยมา

ในกระเป๋าแล้วก็ในร่างกายของหญิงสาวคนนี้
ไม่เจอเอกสารอะไรเลยนะครับ
ตำหนิบาดแผลตามร่างกายส่วนอื่น

อกจากที่ใบหน้าคล้ายถูกทุบด้วยของแข็ง

ไม่ใช่ศพลอยน้ำมาตามธรรมดาปกติทั่วไป
สภาพใบหน้าก็คือขึ้นอืดแล้วก็มีบาดแผลด้วยนะครับ
จึงไม่สามารถที่จะตรวจสอบรูปภัณฑ์สันธารได้
สันนิษฐานว่าเบื้องต้นเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าวันนะครับ

คืออย่างน้อยอยู่ในกระเป๋าที่กระเป๋าลอยมา

ก็สองวันวันนี้วันที่สามอะนะ
เจ้าหน้าที่คาดว่าต้องอย่างน้อยห้าวันนะฮะ

คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ

เป็นจ่าช่างกลสอนอเรือธาตุพนม
เป็นคนที่เจอกระเป๋าคนแรกเลยนะครับ
จ่าเอกมุกดาบอกว่าเห็นกระเป๋าใบนี้ลอยมาติดที่กอไผ่
ใกล้กับแพร่จอดเรือของนรข ติดอยู่สองวันแล้ว
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะสงสัยกระเป๋าของชาวบ้านเนี่ย
เขาโยนทิ้งหรือเปล่าแล้วมันก็ลอยน้ำมา
คือที่เห็นเนี่ยมันไม่มีกลิ่นอะไรโชยออกมาเลยนะครับ
ไม่มีอะไรผิดสังเกตจากตัวกระเป๋าด้วย
จนสายวันนี้ กระเป๋า จากลอยอยู่ตรงกอไผ่
ลอยมาติดที่หน้าเรือตรวจการของเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ
นี่ทีแรกอยู่กอไผ่ตรงนี้
วันนี้ลอยมาอีกแต่ไม่ได้ลอยไปไหนไกลนะครับ
ลอยมาใกล้เจ้าหน้าที่เข้าไปอีกมาอยู่ที่หน้าเรือตรวจการ

คือทางจ่าเอกมุกดาก็เลยเอ๊ะสองวันแล้วเริ่มสงสัยว่าข้างในมันจะคืออะไร
จะเป็นพวกยาเสพติดหรือว่าสิ่งของผิดกฎหมายหรือเปล่า

ก็เลยลองเอามีดเนี่ยมากรีดกระเป๋าดู
กรีดไปกรีดมา พอกรีดกระเป๋าเข้าไปเนี่ย
เจอกางเกงชั้นในกับเสื้อในก่อนของผู้หญิง
เห็นแล้วก็มองเข้าไปคิดว่าเป็นลักษณะแบบนั้น
แล้วมีกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยโชยออกมา
เห็นว่าไม่ได้การแล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสพธาตุพนมให้มาตรวจสอบ
นี่ฮะแล้วเขาก็มาช่วยดึงกันขึ้นมา
ดึงขึ้นมาแล้วเปิดกระเป๋าออกดูเนี่ย
เป็นศพคนจริงนะฮะ ศพผู้หญิงอย่างที่บอกนะครับ สภาพ ชัดเจนเลยนะคะ
ศพใบหน้าถูกทุบด้วยของแข็ง มีก้อนหินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นหินริมเขื่อนนะใส่ถ่วง
จ่าเอกมุกดาบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
จะเป็นคนไทยหรือว่าคนจากประเทศเพื่อนบ้าน
แต่ศพนี้เนี่ยน่าจะเป็นกระเป๋าที่ลอยมาจากที่อื่น
เพราะว่าปกติบริเวณพื้นที่แถวนี้ไม่เคยมีเรื่องการฆ่า
แล้วก็เอาศพโยนทิ้งน้ำมาก่อนนะ สัตว์พวก สุนัขวัวตกน้ำตายพวกนี้
แล้วลอยมาเนี่ยอันนี้มีแต่แบบเจอศพคนเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนเหมือนกัน
ตอนแรกก็คือตอนแรกมันลอยติดอยู่ตรงไม้ด้านบน
แต่พอวันวันถัดมาวันที่สามเนี่ยคือมันขยับ เมื่อ
เมื่อเช้าตอนแปดโมงยังอยู่ที่เดิมก็ยังอยู่ครับ
แต่ตอนสิบโมงผมเข้าเวรแล้วผมมาเดินดูอีกรอบหนึ่ง
ก็มาเจอกระเป๋าอยู่เนี่ยกระเป๋าที่อยู่นู่นมาอยู่นี่แล้ว
ผมก็เลยดันออกแล้วก็ชวนน้องมาช่วยผลักออก
แล้วก็เลยเอามาไว้ตรงนี้แล้วก็เลยกรีดดูครับ
ดูสภาพแล้วก็ผู้หญิงครับ
เพราะว่ามันเป็น ที่คิดว่าเป็นผู้หญิงเพราะมันมีคล้ายๆกับเสื้อชั้นในครับ

เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะโดนฆาตกรรมมาจากที่ไหนยังไง คิด
น่าจะฆาตกรรมครับแต่ที่ไปที่มา มันรับปากไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นที่ไหนครับ
คุณสุชาดาไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
อย่างคุณป้าพงศิริ บอกว่าไม่เคยเห็นกระเป๋าใบนี้มาก่อนเหมือนกันนะฮะ
เนื่องจากช่วงสองสามวันที่ผ่านมาฝนมันตกหนักมาก
น้ำในแม่น้ำโขงก็ไหลเชี่ยวมาก
เชื่อว่าน่าจะถูกฆ่ายัดใส่กระเป๋าแล้วก็โยนทิ้งมาจากที่อื่น
อาจจะเป็นแถวหนองคายก็เป็นได้หรือว่าบึงกาลก็เป็นได้แล้วก็ลอยมาถึงนครพนม
แต่ที่แน่ก็คือคนร้ายนี่โหดเยี่ยมเหลือเกิน
ฆ่าเขาแล้วยังเอาศพเนี่ยยัดใส่กระเป๋าทิ้งน้ำอีก น่าจะมาจากที่อื่น จังว่าเด้อ
ทีนี้แต่เขาว่าพวกตำรวจเพิ่นเว้าโหดร้าย
เพื่อมันสิตายได้ก็พอแฮงเนาะ แล้วคนในหมู่บ้านเรามีคนหายมีอะไรไหม บ่ บ่ได้ยิน
บ่มีไผหายได้
ก็เลยคิดว่าถ้าจะมีคนที่โดนฆ่าตายก็
มาจากที่อื่น จ้าก็สิมาประมาณนั้นจะมาทางใดนะบ่รู้
ประมาณสัก สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ย
ขณะที่ตำรวจสพธาตุพนมบอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อสองสามวันก่อนนะครับ
มีคนเจอกระเป๋าเดินทางใบนี้ลอยมาตามลำน้ำโขง
แล้วก็ มาหยุดอยู่ที่ริมตลิ่งแถวใกล้จุดพบศพนะฮะ
แต่ไม่ได้ตรวจสอบกันเพราะคิดว่าเป็นสิ่งของทั่วไป
จนกระทั่งลอยมาจนมาถึงแพร่จอดเรือของนรขเขตนครพนมแล้วมีกลิ่นออกมาด้วย
เรื่องต้นเชื่อว่าถูกฆาตกรรมจากที่อื่น
แล้วก็ฆ่าถ่วงน้ำนะฮะอาจจะเป็นทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็ได้นะครับ
ส่วนผู้เสียชีวิตคาดว่าน่าจะเป็นคนมีฐานะ
เพราะเสื้อผ้าที่สวมใส่เนี่ยเป็นของแบรนด์เนมทั้งตัว
นี่นะฮะ ตำรวจได้ประกาศตามหาญาติมาสอบสวนเพื่อหาเบาะแสแล้วนะครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือใครนะฮะ
รูปภัณฑ์สันธารก็ดูได้ไม่ชัดนะครับ แต่ก็ได้ตรวจสอบไปตามโรงพักต่าง
ในพื้นที่ใกล้เคียงว่ามีการแจ้งความคนหายในพื้นที่หรือไม่
ซึ่งก็ยังไม่เจอเรื่องการแจ้งความคนหายที่เป็นผู้หญิงรูปร่างลักษณะแบบนี้
ถ้าใครติดใจสงสัยนะฮะมีญาติญาติหายไปนะครับ
ลองสอบถามที่สพธาตุพนมจังหวัดนครพนมก็ได้ ค่ะ
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะครับส่วนศพของหญิงสาวคนนี้
ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่สถาบันนิติเวศที่ขอนแก่นนะครับ
กระเป๋าเดินทางที่ใช้ยัดศพ พบว่าเป็นกระเป๋าที่ส่วนมาก นิยมใช้
สำหรับชาวสปลาวแล้วก็กัมพูชานะ
เพื่อใส่สิ่งของไปขายตามหมู่บ้าน เพราะเป็นกระเป๋าขนาดใหญ่จุของได้เยอะนะ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ย
จะเป็นเรื่องของคนที่ก่อเหตุที่อยู่ฝั่งไทย

เพราะว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะไหลมาได้เหมือนกันนะคะ